ยังไงก็ต้อง ต้องกราบขอขมาพระคุณเจ้าว่าที่ทางท่านผู้ช่วยเขตท่านก็ไม่มีเจตนาร้ายอะไรหรอกครับ
คือก็เขาก็ไปเร่งเล้ากับทางเขต แต่ว่า ทางผู้อำนวยการเขตแกก็เกษียณไป
แกก็เลยทำมาแต่ว่าหนังสืออะไรก็ไม่ได้เขียนอะไรรุนแรง
เพียงแต่บอกว่า เอ่อ
ให้ลดเสียงนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้วนะฮะยังไงผมก็ต้องกลับ
ขออภัย หลวงพ่อด้วย
แต่ก็พยายามช่วยกันทั้งสองฝ่ายนะก็ต้องช่วยกันวัด
บวรนะครับบ้านวัดโรงเรียน
คือปัญหามันเกิดเราต้องช่วยกันแก้ แก้ให้มันจบไปครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ย
มันจะดังหรือไม่ดังอะไรนิดๆหน่อยๆผมว่ามัน มันไม่ใช่
ระแล้วไม่น่าจะดังถึงนะ ฮะ ไม่น่าจะดังถึงนะ วัดเนี่ยเป็นเป็น
กิจของกิจทางศาสนามาก่อน เมื่อเป็นกิจของศาสนามาก่อนก่อน อืม
ที่คอนโดจะมาอยู่เนี่ยครับคนไปอยู่ใหม่เนี่ย
ไม่ใช่ไปไล่คนเก่าออกเห็นไหมไม่ใช่

วันนี้ก็อยู่กับผมอีกวันหนึ่งนะครับวันจันทร์หน้าคุณจอมขวัญก็จะกลับมาแล้ว
ครบกำหนดลาพักร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะกลับมาหาคุณผู้ชมแล้วนะครับ
แล้ววันนี้ครับคุยกันต่อเรื่องกรณีของวัดไซกับคอนโดหรูเรื่องเสียงระคัง
คือไม่มีดราม่าอะไรแล้วนะครับปัญหาจบคลี่คลายไปพูดคุยกันแล้ว
แต่ว่าเราวิเคราะห์กันหน่อยแยกแยะกันหน่อยว่าเออไอ้กรณีแบบนี้ มันจะเป็นยังไงต่อไป
เป็นบรรทัศน์เป็นมาตรฐานเพราะว่านี่ล่าสุดก็มีอีกวัดหนึ่ง

มีมัศยิตนะฮะมัศยิตบางอุทิศอยู่ถนนเจริญกรุงเขตบางคอแหลม
เคยได้รับหนังสือเหมือนกันมีคนออกมาเปิดเผย

กรณีเหมือนกันเรื่องของเสียงดังเหมือนกันนะครับ
และท่านที่จะมาให้ข้อมูลกับเราวันนี้
มาชี้ว่าตกลงแล้วกรณีแบบนี้เนี่ยเรายึดอะไรแบบไหนกันดีแน่
ก็คือท่านเมื่อสักครู่นี้นะฮะอาจารย์ปรเมฆ
ท่านเดินมาถึงห้องส่งพอดี

ท่านรองอธิบดีอัยการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอัยการสูงสุด ครับ
ความจริงเรื่องนี้ไม่ต้องเกริ่นเท้าความกันมากแล้วอาจารย์

คือคือมันจบแล้วนะอัน นึงเนี่ยเราเราถือถือว่าจบ แล้วล่ะครับอืม

นะครับอย่าอย่าผมผมวันนี้มีบางคนพยายามจะเชื่อมโยงเรื่องของ ครับ

อย่าไปคิดอย่างนั้นของ อิสลามก็โดนใช่ไหม
แต่ไม่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาแล้วมันเป็น เรื่องของ เสียง ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว

แต่จุดเริ่มต้นของกรณีอย่างวัดไซเนี่ย

มันพีคขึ้นมาก็คือหนังสือจากเขตไง

เขตบางคอแหลมที่รักษาการผู้มนวยการเขตตอนนั้น

จริงนะผมบอกผมบอกเขตไม่มีอำนาจออกหนังสือ

เขตเนี่ยเขาปกครองคารวาส
ส่วนสงฆ์มีคณะปกครองสงฆ์ต่างหาก

เพราะฉะนั้นถ้าสงฆ์ถ้าถ้าถ้าถ้าถ้าพระสงฆ์ทำกิจของสงฆ์เนี่ยกิจทางศาสนาเนี่ยศาสนาเนี่ยศาสนกิจเนี่ย ครับ
เขาต้องทำไปแล้วถ้าเห็นว่ามันผิดเศรษฐกิจก็จะเป็นเรื่องเรื่องที่คณะสงฆ์เขาดำเนินการ
เช่นเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลที่จะต้องเรียกมานั่งพูดคุยกัน
เขาปกครองกันเองเรามีมหาเถรสมาคมที่คอยปกครองสงฆ์กันเอง
อันนี้คือหลักการก่อนส่วนเขตปกครองคารวาส

ประชาชนทั่วไปผมบอกเลยขนาดโบสถ์เนี่ยนะโบสถ์ยังไม่ต้องขออนุญาตเขตเลยนะ
เวลาเขาสร้างเนี่ยสำนักพุทธเขาเป็นคนดูเขาจะออกแบบไว้เรียบร้อยหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าท่านผู้ช่วยท่านคงลืมไปแล้วคงไม่เข้าใจแล้วล่ะ
ถ้าเข้าใจแล้วเนี่ยถ้ามันมีปัญหาเกี่ยวกับวัดและเกี่ยวกับศาสนกิจเนี่ย
ต้องแจ้งสำนักพุทธเพื่อให้สำนักพุทธเนี่ยนู่นนำเสนอมหาเถรสมาคมที่จะตั้งคณะสงฆ์ไปดูดูแลกันเอง
อันนี้อันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนไอ้การที่คารวาสไปสั่งพระได้เนี่ยผิดแล้ว
แค่ห้อง สองห้อง ร้องมาที่เขตปุ๊บ ร้องร้องก็ต้องไปเขตต้องแจ้งไปทาง
คือเราเดินเข้าไปคุยขอมาเล่าให้พระฟัง
แล้วจะทำยังไงให้เบาแล้วก็จะชี้แจงไอ้คนที่
ร้องเรียนนี่ยังไง อันนี้ก่อนอืม
แต่ถ้าจะเอาอย่างเป็นทางการเนี่ย
ก็ต้องไปนู่นไปการปกครองของสงฆ์สงฆ์เขาจะว่ายังไง

แต่ถ้าพระสงฆ์ เกิดทำผิดวินัยสงฆ์ ครับ

เช่นพระดื่มเหล้าเสพยา
ไอ้อย่างนี้น่ะตำรวจจับได้
เพราะนี่เป็นเรื่องที่สงฆ์เขาไม่ทำเป็นคารวาสทำ
มันไม่ใช่กิจของสงฆ์และไม่ใช่ไม่ใช่ศาสนกิจ
ถ้าศาสนกิจเนี่ยต้องให้เป็น

มันเหมือนกับว่ามันผิดขั้นตอนงี้ป่ะ ผิดขั้นตอน

คนที่ร้องเรียนไปนั่งคุยกันอีกทีหนึ่งก็ได้

ตอนนี้บิ๊กโจ๊กจะเข้าไปดูที่ฝรั่งคนนั้นเป็นใครเอาเข้าไปใหญ่เลยทีนี้

เรามานั่งดูว่าขั้นตอนที่ถูกคุณควรจะทำอย่างไร
และมีอีกวัดที่คุณภาคภูมิพูดถึงขนาดปิดกระจกเนี่ย

เขาต้องทำอะไรก่อนจะสร้าง

หลักทั่วไปเราบอก มีการประชาพิจารณ์ ครับอ่า

เขาต้องออกประชาพิจารณ์ทำไม

การเคารพสิทธิของชุมชน

แล้วเราไปอยู่ถึงเราบอกเขาคุณอยู่

ไล่เขาออกไปห้ามเขาทำเนี่ย
มันไม่เคารพสิทธิ์ของคนที่เขาอยู่ก่อน

มีข้อกำหนดเอาอย่างง่ายเลย

เขาจะมีเขตปลอดภัยในราชการทหาร

มันคล้ายมันถ้าติดกับถ้าติดกับตัว

อย่างอย่างกองทัพเรือที่ สัตหีบ อืม
เนี่ยก็จะประกาศในสนามบินก็ต้องขึ้นไปอย่างนี้
หมายความว่าคนที่จะสร้างบ้านอะ

ปื๊ดขึ้นมาได้เลยนะต้องไปออก

ตรงนี้กี่ดีซิเบลตรงนี้จะเท่าไหร่

จะมาอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ ถ้าถ้าเขา

คุณต้องรับภัยพิบัติอันนั้นไป
เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณมาอยู่ในเขตพื้นที่สนามบิน

ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณจะมาสร้างคอนโดหอพักอพาร์

มันต้องดูสิ่งแวดล้อมให้เรียบร้อยก่อน

เขตพื้นที่สูงไหมโซนนั้นโซนนี้
นี่คือการกำหนดเพื่อความเรียบร้อย

สถานบันเทิงอาบอบนวด
ไปติดวัดได้ไหมไม่ได้
เขตบังคับนี่คือคือการอยู่ร่วมกันอย่างอย่างอย่างสันติสุข ใช่ไหม เออครับ คืออาจารย์ผมกำลังมองอย่างนี้ว่า
เราไม่มาตามล่าแล้วว่าใครเป็นคนร้องคนอะไรไง
แต่เรากำลังคุยกันว่าเรื่องนี้มันมันทำให้เห็นว่า
การรู้เรื่องของหลักกฎหมายและหลักปฏิบัติ ของคนไทยหรือเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ย อืม
คนร้องนะเขาก็ไม่รู้หรือยังไรว่า
เขาเป็นผู้มาซื้อคอนโดอยู่เช่าคอนโดอยู่

คือคนไทยเราบางทีไม่ค่อยรู้จักสิทธิ

คือรู้ว่าตัวเองเนี่ยคงจะรู้ว่าตัวเองเนี่ย

แล้วก่อนที่คอนโดเราจะสร้างเขามีการทำผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ต้องเคารพชุมชนต้องเคารพอะไรอย่างนี้

แต่พอเราเสียงดังปึ้งเราเราฟ้องเลย
มันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนในคอนโดเอง

ไม่ทราบว่าไอ้รายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ย

เพราะรายงานกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ย
มันใช้ผู้ประกอบการขออนุญาตการก่อสร้าง
เพราะต้องสร้างตึกที่มันสูงกว่า ในพื้นที่ชุมชน ที่เขาไม่ให้อ่าอ่า แล้วเวลาไปก่อใช่

เวลาเขาขออนุญาตเขาก็ขอที่เขตนั่นแหละ

ขอความร่วมมือ พิจารณาปรับลดระดับเสียงอืมแหละ
และช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมในการตีระคัง
ขอความร่วมมือได้ไหม ไอ้ขอความ

สังคมไทยไม่ใช่สังคมที่ต้องเป็นหนังสือตลอด

แต่ถ้าท่านได้ดูรายงานเสร็จปั๊บท่านก็ต้องไม่กล้าออก

คณะกรรมการและเลขาธิการสมาคมอนามัยสิ่งแวดล้อมไทย

เปิดเผยข้อมูลเนี่ยเรื่องการสร้างคอนโดมิเนียม
เขาต้องทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการก่อน

มาตรการป้องกันและลดผลกระทบช่วงเปิดดำเนินการ
ที่ได้รับความเห็นชอบและถูกกำหนดเป็นเงื่อนไข

ให้นิติบุคคลชี้แจงผู้อยู่อาศัยในโครงการให้เข้าใจ
และยอมรับในวิถีชีวิตของชุมชนดั้งเดิม

ประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือผู้พักอาศัยในโครงการ
ไม่ปฏิบัติกิจกรรมใดที่รบกวนหรือมีผลกระทบ
ต่อการปฏิบัติศาสนกิจของพระสงฆ์ในวัดไซ

เจ้าวาดบอกว่าวัดเซ็นอนุญาตให้ถึงขึ้นคอนโดได้

นะครับก็ไปสร้างใกล้วัดสร้างใกล้โรงเรียน
เขาจะมีการสอบถามยินยอมหรือไม่ยินยอม

คนที่อยู่ในคอนโดก็ไม่รู้เรื่องนี้
ว่าเรานี่แหละจะต้องเป็นฝ่าย

ไม่ทำอะไรที่กระทบกิจกรรมของสงฆ์เขา

ผมว่าจริงนะถ้าเรามองในมุมบวกนะ
ผมว่ามันเป็นบทเรียนให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
แล้วคนที่อยู่คอนโดทั้งประเทศได้เข้าใจว่า

การซื้อต่อไปการซื้อคอนโด

สลากติดสินค้านะว่า

คู่มือคู่มือการใช้หรือคู่มือการอยู่

ท่านผู้ชมครับ

เกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมของวัดนะฮะ
ที่มีคนร้องเรียนว่า

คนไทยทุกคนนะฮะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องนี้นะครับ
อาจจะมีบางคนที่เขามองว่าเสียงดังนะฮะ
แต่เรากำลังคุยกันเพื่อที่จะให้เห็นมาตรการเห็นบรรทัศน์ชัด
ว่าจริงแล้วควรร้องหรือไม่ควรร้อง

เอาเป็นว่ามาดูข้อมูลของอีกทางวัดหนึ่งก่อนนะครับ
วันนี้ก็เป็นข่าวขึ้นมานะฮะวัดปริวาสราชสงครามนะครับ
ซึ่งอยู่ที่ถนนพระรามสามแขวงบางโพงพางอยู่เขตยานาวานะฮะ
ปัญหาก็คล้ายกับที่วัดไซได้รับเลยนะครับ
เราจะสอบถามรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ
จากท่านพระอัศวินสุคันโทนะครับ
ซึ่งท่านเป็นเลขาของเจ้าวาดวัดปริวาสราชสงครามนะครับ
นมัสการหลวงพี่ครับ ครับ หลวงพี่ครับ ครับเจริญพร
บกวนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า
มีผู้ที่เขาร้องเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมทางสงฆ์ของวัดที่ส่งเสียงดังยังไงฮะที่ได้รับมา
ก็มีมีร้องเรียนมาครับ
อย่างแรกที่ร้องเรียนมาก็จะร้องเรียนเรื่องสวดมนต์ทำวัด
ครับ ตอนเย็นจะเสียงดัง ครับ
ดังไปรบกวนทำให้เขาเนี่ยไม่ได้พักผ่อน
อืม สวดมนต์ทำวัดสวดมนต์ทำวัดตอนเย็นนี่ประมาณกี่โมงครับหลวงพี่ อันนี้เรื่องแรกแล้วก็เรื่อง

ตีระคังก่อนแต่ว่าเป็นระคังใบเล็กอยู่ที่ภายในหอสวดมนต์
แต่ที่เขาร้องจริงคือเสียงสวดมนต์อย่างนี้หรอครับ
เสียงสวดมนต์ดังมาจากที่ทำการสวดมนต์
อันนี้หนึ่งเรื่อง

แล้วก็จะไปเรื่องถ้าในพรรษาจะเป็นเรื่องระคังตอนตีสี่

ระคังทำวัดสวดมนต์เช้าตอนตีสี่

ร้องทุกวันนี้ร้องมาทางไหนครับหลวงพี่
โทรมาทางวัดก็โทร
ทางวัดก็โทรแจ้งไปทางเขตก็แจ้ง

แล้วเราทางเขตเขาได้มาพูดมาคุยหรือว่ามายังไงไหมครับ
หรือว่ามีหนังสือมาถึงเหมือนกับวัดไซดเลยไหม

ทางเขตเนี่ยเวลาเขาได้รับแจ้งเนี่ยเขาจะเข้ามา

มีเจ้าหน้าที่เข้ามาทันทีเลย
รับแจ้งปุ๊บแล้วเขาเข้ามาแล้วก็มามาตรวจสอบมาสักถาม

แล้วก็มาแจ้งว่าเราได้รับร้องเรียนมาว่ามีเสียงดังรบกวนเนี่ย

ทางวัดช่วยช่วยพิจารณาแก้ไขให้ด้วย

แล้วคนที่ร้องนี่คือใครฮะ
ไม่ทราบอะไม่ได้ปรากฏชื่อไม่ได้แจ้งเลยว่าเป็น

อาศัยอยู่ที่คอนโดด้านข้างวัด
ห่างกันเยอะไหมฮะกับพื้นที่วัด ห่างกันประมาณหนึ่งร้อยเมตร โอ้แสดงว่าใกล้กว่าที่วัด
ไซกับคอนโดของเขาวัดไซกับคอนโดเขาประมาณแปดร้อยเมตร วัดไซวัดไซน่าจะใกล้กว่านะ อ๋อใกล้กว่าเลยฮะ

จะมีคลองแล้วก็มีพื้นที่ดินว่างขั้นอยู่

แต่ก็เอาเป็นว่าเป็นผู้พักอาศัยในคอนโดมิเนียมเหมือนกัน

เขตที่เขาเข้ามาพบที่วัดนี่คือเขาเข้ามาเพื่ออ่า
ขอความร่วมมือหรือเพื่อมาแจ้งให้ทราบว่า
มีคนร้องอีกแล้วนะครับอะไรอย่างนี้ครับ
เขาต้องเข้ามาตรวจสอบตามการที่มีการร้องเรียน
ต้องทำบันทึกแล้วก็เข้ามาคุยพูดคุยสักถาม

แล้วก็มาทำความเข้าใจกันว่าเราทางวัดจะทำยังไง
เพราะว่าทางเขตได้รับการร้องเรียนมาอย่างนี้ตลอด
ทางเขตเขาเขาเข้าใจแหละว่าทางวัดเนี่ยมีกิจกรรม ทางสงฆ์เนี่ยยังไงบ้างนะ

แล้วเราแก้ปัญหายังไงครับหลวงพี่
ในเรื่องสวดมนต์นี้เราก็กั้นกระจกกั้นห้องเลย

เป็นห้องกระจกแล้วก็มุงหลังคา

ปกติเป็นสาราที่จะไม่มีกระจกอย่างนี้หรอฮะ

ล้อมรอบด้วยกุฏิพระ ครับ สาราอยู่ตรงกลาง
แล้วเวลาสวดมนต์เราก็จะมีใช้ไมค์ด้วยไหมครับ

เครื่องขยายเสียงแต่เป็นลำโพงที่อยู่ภายในภายในหอสวดมนต์นั่นแหละ
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็กั้นกระจกแล้ว
กั้นกระจกแล้วปัญหาตรงนี้หมดไม่มี

อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของระคัง

ละครั้งเนี่ยพระเราเนี่ยต้องต้องยังไงก็ต้องตีช่วงเข้าพรรษานะนะ

เพราะว่ามันเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมไปแล้วนะ
ที่เราทำกันมาสืบเนื่องกันมาหลายร้อยปี

แล้วก็ปกติจะตีตอนก่อนที่จะทำวัด

ก็จะติดก่อนทำวัดแต่ว่า พอเราได้รับการร้องเรียนไปอย่างนี้บ่อยบ่อยเข้าทางวัดก็ คุยกันว่าเออเราจะมีวิธีแก้ หรือว่าวิธีที่จะลด ปัญหาตรงนี้ลงยังไงได้บ้าง

ก็เลยอะถ้าอย่างนั้นพรรษาเนี่ยเรา เราตีเป็นตอนตีห้าครึ่ง หลังจากที่เราทำวัดเสร็จแล้วดีไหม น่าจะช่วยเหลือได้ ก็ให้

ใช่ให้มันเช้าขึ้นมาหน่อยนึง

ตอนเย็นตีตีปกติตอนเย็นไม่ไม่ค่อยมีปัญหา
ครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้ก็แก้ปัญหาไปแล้วแล้วยังมีคนร้องเรียนอยู่ไหมครับ

ก็ยังมีอยู่ เรื่องอะไรฮะหลวงพี่
ตอนนี้มีเรื่องก่อนเข้าพรรษาเนี่ยจะเป็นช่วงเทศกาลบวช
เทศกาลบวชส่วนใหญ่ก็จะบวชตอนวันเสาร์อาทิตย์
อาทิตย์นี้เขตก็จะทำงานหนักหน่อยเขตก็จะมาทุกเสาร์อาทิตย์

ก็คือมาขอความร่วมมือมาทำความเข้าใจมา

ทางทางโยมทางโยมก็ร้องเรียนต่อนะ
เพราะว่าทางเขตมามาตรวจสอบแล้วก็ทางวัดก็ประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยม

รับรู้ว่าให้ให้ลดเสียงลง แต่ก็ยังมี ครับ
ปัญหา ทางโยมที่อยู่ที่คอนโดก็จะร้องเรียนต่อ ไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนา ก็ร้องเรียนต่อไปที่สำนักนายกต่ออีก ก็จะต่อเป็นทอด อืม อืม อ่า
ก็ทางวัดก็ต้องแก้ปัญหากันเป็นเปราะไป

วันนี้เวลาน้อยต้องกราบขอ

โอกาสหน้าคงจะได้สอบถามความคืบหน้าเพิ่มเติม
เป็นว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อกับทางอาจารย์ปรเมฆ
ว่าเออตกลงแล้วกรณีแบบนี้มันจะมันจะควรจะยังไงกันแน่นะครับ
วันนี้กราบขอบพระคุณหลวงพี่อัศวินนะครับ

เรียนล่วงหน้าว่าเหลือเวลาแค่ห้านาทีด้วย
ราวจากวัดปริวาสราชสงครามแล้วเมื่อสักครู่นี้ก็ถามหลวงพี่เพิ่มเติมแล้ว
มีคนร้องต่อแค่ไม่แค่สำนักงานเขตร้องไปสำนักพุทธ ครับ
สำนักพุทธก็แจ้งกลับมาทางวัดแหละว่าก็แก้ไขปัญหาไปกันแล้วกันทางวัดเขาก็แก้ด้วยกันนะทำกระจกกั้นอะไรอย่าง

ผมบอกว่าเนี่ยวัดเขาอยู่ก่อนต้องเคารพสิทธิ์เขา
แต่ต้องแยกนะต้องแยกว่าอันไหนเป็นศาสนกิจอันไหนไม่ใช่นะ
อย่างศาสนกิจเนี่ยสวดมนต์ทำวัดเช้าตีละครั้งเนี่ย
มันนี่เป็นเรื่องปกติวิสัยเป็นจารีสประเพณีมานานแล้ว
ส่วนการที่พูดถึงเรื่องมหรสบไปเล่นลิเกอะไรกันเนี่ย
ดนตรีอะไรกันเนี่ยอันนี้ไม่ใช่กิจของสงฆ์นะครับ
ไม่ใช่ศาสนกิจหรือแม้กระทั่งงานบวชเนี่ย
ก็ไม่ใช่ศาสนกิจที่ไปแห่เสียงดังเลี้ยงโต๊ะจีนเนี่ย
คือเพราะฉะนั้นวัดก็จะไม่ใช่ว่าวัดโอ้โหจะเสียงดังในทุกสิ่งทุกอย่าง
ทำทุกอย่างก็ไม่ได้ไอ้ตรงนี้วัดก็ต้องเคารพคนที่มาอยู่ใหม่เหมือนกัน

ตรงนี้ไม่ใช่เรื่องของศาสนกิจและไม่ใช่เรื่องของสงฆ์
แต่เป็นเรื่องของคารวาสที่ไปจัดงานมรสพเพื่อจะหาเงินให้วัด
คารวาสเอาลูกหลานไปบวชแสดงความมโหลานให้คนอื่นเขาเห็น
อันนี้ไม่ใช่เรื่องของไม่ใช่เรื่องของศาสนกิจเลยเป็นเรื่องของคาราวาสทั้งนั้น
สมมุติอาจารย์งานบวชถ้ามีงานบวชที่วัด
และเสียงดังถ้าผมไปร้องว่าพระสวดรับพระใหม่ที่โบสถ์
อันนี้ไม่ได้ แต่ถ้าผมร้องว่า ไม่ได้ โอ้โหโอ้โหยิ้วดังโต๊ะจีน หนังกลางแปลง
อะไรอันนี้ผมร้องได้ อันนี้อำนาจเขตเลย
การส่งเสียงอึกกระทึกในที่สาธารณะเนี่ยอำนาจเขตเลย
ซึ่งความจริงถ้าเขาจะจัดผมเป็นเจ้าภาพผมเป็นพ่อพ่อนาค
ต้องมีหนังสือถึงพ่อนาค ผมต้องขออนุญาตก่อนไหม
กฎหมายกำหนดให้ขออนุญาตขออนุญาตใคร
ขออนุญาตตำรวจ ขออนุญาตโรงพัก
แต่ถ้าเป็นของพระท่านเนี่ยท่านจะสวดมนต์ทำวัด
อันนี้ปกติเป็นกิจของสงฆ์ของท่านกิจของสงฆ์เราก็ไม่ยุ่งไง

ครับ อ่านี่นี่คือหลักนะครับทีนี้ผมเป็นห่วงอยู่อย่างนี้ไง
ที่เขาละหมาดกันวันละห้าครั้งเนี่ยนะ

เราดูในสารคดีอิสตันบุญอะไรนะ

ใช่ไหม ก็เฉยๆผมก็ ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็รู้สึกอย่างนี้

ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรก็ว่ากันไปใช่ไหม

จากบทเรียนของวัดแห่งนี้กับเขตบางคอแหลมเนี่ย
ต่อไปคอนโดจะสร้างยากขึ้น

สร้างติดวัดใกล้วัดมากเนี่ยก็ต้องถามกันก่อน
ต้องดูหรือไม่ก็ต้องเอารายงาน
กระทบสิ่งแวดล้อม ข้อเก้าข้อสิบเมื่อกี้

ความจริงคอนโดที่อยู่ใกล้วัดปริวาสรัชสงครามก็น่าจะ

อะไรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงสำหรับลูกบ้านที่จะมาอยู่
วันนี้ต้องฝากไปถึงนิติบุคคลอาคารชุดทั้งหลายนะครับ
ไปเอารายงานนี้มาแจ้งลูกบ้านด้วย

แต่เมื่อวานที่ผมคุยกับคุณเอกเนี่ยเขาก็พูดถึงเรื่อง

เขาก็บอกว่าจริงเขาก็อยากจะรู้ว่าใครร้อง

กันเสียงไม่ได้หรือถ้ากันเสียงไม่ได้
เขาจะไปช่วยกันในคอนโดที่เกิดเหตุเนี่ยนะ

หรือมันเป็นเพราะตัวตัวคนอยู่ ครับ

ไม่ใช่คนในคอนโดทั้งหมดที่เขาร้องเรียนนะ

แต่เรามองว่าถ้าจะอยู่ร่วมกัน
วัดก็ถ้าเบาลงได้ก็เบา

เพราะเขาบอกแล้วต้องชี้แจงให้ชัดเจน

ผู้ต้องปฏิบัติหน้าที่ ตามระเบียบและกฎหมาย ต้อง
ผมชอบนะมุมนี้มันมุมนี้ต้องถ้ามุมให้มันครบเนี่ยเราจะเห็นว่าการออกคำสั่งใดทางปกครอง
หรือการขอความร่วมมือใดทางปกครองตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐต้องเข้าใจเสียก่อน
เพราะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ
เพราะว่าท่านผู้ว่าก็ลงเลย ท่านนายกก็พูดถึงว่ามันจบแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรต่อ ถูกต้อง
คือมันจบในแง่ของปัญหาไงแต่ว่าต้นทางของการบังคับใช้การปฏิบัติหน้าที่คุณต้องเอาให้ชัดนะ

ยังมีอยู่เรื่อยแหละยังมีอยู่เรื่อยแล้วที่ผมบอกไงถ้ามีอย่างนี้บ่อยๆต่อไปใครไปสร้างใกล้มัสยิดใกล้ไปสร้างตัวนี้ไม่ได้
เนี่ยก็จะเป็นปัญหาในอนาคตแต่ถ้าแก้ปัญหาวันนี้ได้ก็ดี

สวัสดีครับ ขอบคุณอาจารย์ปรเมศนะครับ
ส่วนถามตรงๆวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับหมดเวลาครับวันจันทร์หน้าคุณจอมขวัญกลับมานะครับเดี๋ยวต่อเนื่องเลยนะครับไทยรัฐนิวโชว์คุณเขมสอนนะครับเดี๋ยวผมไปอยู่คุณเขมสอนด้วยความคืบหน้าข่าวสารต่างๆหลายเรื่องครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ